ก่อนที่จะพาคุณผู้ชมไปกินก๋วยเตี๋ยวพาไปที่เพชรบูรณ์กันก่อน
ไปดูเก้งป่าเขาหลงป่ามาแล้วเข้าไปในหมู่บ้านของชาวบ้าน
ไปถูกสุนัขไล่กัดจนบาดเจ็บแล้วก็วิ่งไปหลบในคอกแพ้ของชาวบ้าน
เจ้าของข้อเข้าไปเจอก็เข้าไปช่วยไว้ได้ไปดูชะตากรรมของเก้งป่าตัวนี้นะครับ
เป็นเก้งป่าที่มีอาการบาดเจ็บนะไปนอนนิ่งอยู่ริมรั้ว
บริเวณข้อแพ้ในพื้นที่หมู่เก้าบ้านทรัพย์ป่าควาย
ก่อนหน้านี้นางละมัยจันสุกผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้า
แล้วก็นายกระจรจันสุก
เป็นสองสามีภรรยาซึ่งเป็นเจ้าของคอกแพ้นี่แหละ
ก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ที่ทหารนะฮะบอกว่าเนี่ยไป
พบสัตว์ป่าถูกสุนัขไล่กัดในหมู่บ้าน
วิ่งพัดหลงเข้าไปในเขตหมู่บ้านแล้วก็มีการบาดเจ็บด้วยนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำกำลังเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยกันปิดล้อมจับได้สำเร็จแล้วก็ปลอดภัยด้วย
เป็นเก้งป่าเพศผู้นะฮะน้ำหนักตัวราวสักสามสิบถึงสี่สิบกิโลกรัม
ตรงหูขวาเนี่ยพบร่องรอยมีการฝังชิดด้วย
แต่ว่าหลุดออกไปนะฮะขณะที่วิ่งชนรั้ว
แล้วก็ตรงช่วงท้องใกล้กับขาหลังเนี่ยพบบัตรแผลชะกันคาดว่าจะถูกสุนัขในพื้นที่กัดนะฮะ
จึงรีบนำตัวไปรักษาที่สำนักงานประสุทธิ์อำเภอหนองไผ่
ละมัยเจ้าของคอกแพ้บอกว่าช่วงเวลาเกือบสองทุ่มขณะที่กำลังนั่งกินข้าวอยู่
ได้ยินเสียงสุนัขเนี่ยวิ่งไล่เห่าอะไรบางอย่างเสียงดังมากตอนแรกคิดว่าเป็นการไล่กัดแพะของข้อเขาหรือเปล่า
สามีก็เลยรีบออกไปดูแล้วก็ไล่ออกไปแต่พอดูใกล้นั้นกลายเป็นพบเก้งป่า
ถูกสุนัขไล่กัดจนบาดเจ็บนะฮะสาเหตุที่เก้งหลงป่าเข้าไปในเขตหมู่บ้านครั้งนี้
ว่าน่าจะเป็นการลงไปกินอาหารใกล้กับชุมชนเนื่องจากบริเวณนี้ห่างจากเขตป่าเทือกเขา
ห้วยงาช้างเพียงหนึ่งกิโลเท่านั้นก่อนจะพบไปกับฝูงสุนัขแล้วก็ถูกวิ่งไล่กัด
จนทำให้หนีเตลิศเข้ามาในคอกแพ้ของชาวบ้านนะครับ